ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวงเล่าวงหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยถึงขั้นทำร้ายกันจนบาดเจ็บสาหัสเพียงเพราะว่าแบงค์ยี่สิบใบเดียว
แบงค์ยี่สิบใบเดียวนะใช่ทำร้ายกันจนบาดเจ็บสาหัส
ตีหนึ่งเมื่อคืนครับทุกผู้ชมครับ
บลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเป็นห้องเช่าของคนงานที่เขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
พบนายประวินพันธรศรีอายุสามสิบสามปีถูกแทงด้วยของแข็งปลายแหลม
เข้าที่ใต้รักแร้ขวาเป็นแผลกว้างหนึ่งแผลนะฮะเย็บห้าเข็ม
เอวข้างซ้ายอีกหนึ่งแผลเย็บเจ็ดเข็มมีแผลถูกของมีคมบาดที่นิ้วชี้ข้างขวา
แล้วก็นิ้วโป้งเท้าซ้ายอีกนี่นะฮะทั่วตัวเลยนะครับ
คนก่อเหตุก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าด้วยกัน
ชื่อนายฉลองเทพไทยขาวอายุสามสิบสี่ปีนะครับก็ก่อเหตุแล้วไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ พอตำรวจมาก็อ้างว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่า
มีแบงค์ยี่สิบปลิวมาตกที่พื้น แต่นายปียพงศ์ นะอ้างว่าเป็นเงินของนายปียพงศ์ที่วางเอาไว้
นายฉลองคนก่อเหตุกับนายปียพงศ์เนี่ยเขาก็โตเถียงกันนะ
แล้วอ้างว่าไม่ได้ใช้มีดก่อเหตุนะ ไม่ได้ไปแทงไปฟันอะไรเขา
แต่ใช้กุญแจรถยนต์แทงนายประวิน ตัวเขาเองก็บาดเจ็บที่นิ้วโป้งมือซ้ายเหมือนกัน
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นตั้งวงดื่มเหล้าขาวอยู่ด้วยกัน นี่ฮะกุญแจ
บอกใช้กุญแจนี่แหละเป็นอาวุธแต่ว่าตัวผมก็เจ็บเห็นไหมนิ้วผมก็เลือดไหลเนี่ยนะฮะ
ทั้งนายประวินคนเจ็บนะนายฉลองคนก่อเหตุ
ที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับนี่ฮะได้ไปเจอกับนางน้อยนางน้อย
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นแม่ของนายปียพงศ์นางน้อยก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อ
คืนนี้บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยประวินคนเจ็บเนี่ยเป็นลูกของ
พี่สาวของเธอก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับปียพงศ์ลูกชาย
เธอนะปียพงศ์ลูกชายเธออายุยี่สิบห้าโดยประวินเนี่ยเป็นคนที่มาช่วย
ปิยพงศ์นะทำงานปูกระเบื้องเมื่อคืนนี้อยู่จนดึกก็เลยนอน
ค้างที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ ก่อนเกิดเหตุนางน้อยกับนาย
ปียพงศ์ลูกชายแล้วก็นายประวินคนเจ็บรวมทั้งนายฉลองคน
ก่อเหตุ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงที่อาศัยอยู่ที่
ห้องเช่าหมายเลขสิบก็ชวนกันดื่มเหล้าขาวแต่ไปดื่มกันที่หน้า
ควักเงินแบงค์ยี่สิบออกมาวางกลางโต๊ะวงเล่า แล้วก็พูดว่า
เอ้า ถ้าจะไปซื้อเหล้าเพิ่มอะก็มีเงินอยู่แค่นี้แหละ
อ่าก็คือแบงค์ยี่สิบค่ะก่อนที่เพื่อนข้างห้องของเธอจะพูด
มาว่าเฮ้ยนั่นมันเงินแบงค์ยี่สิบนั่นมันของเขานี่นะ นายฉลองก็พูด
สวนกลับไปที่เพื่อนข้างห้องว่า จะเอาเงินนี้ ก็เอาไป เดี๋ยวไป
เอาเงินเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเงินให้นางน้อยเองนะแต่นางน้อย
ก็ปฏิเสธไม่รับเงินจากนายฉลอง นายปียพงศ์ลูกชายของนางน้อย
ก็ พูดเสียงดังใส่นายฉลองว่า เงินนี้มันเงินแม่ผมอะไรประมาณ
เถียงกันเรื่องเงินยี่สิบอะนะทำให้นายฉลองเนี่ยโมโหแล้วก็เดิน
ประวินเข้าไปห้ามฮะไปผลักนายฉลอง แล้วก็ ยกมือไหว้ขอโทษนาย
ฉลองแทนนายปิยพงศ์ประมาณว่าอยากให้เรื่องมันจบนะแต่นายฉ
ไม่ยอม ชกนายประวินเข้าที่เอวฝั่งซ้าย แล้วก็เกิดการชก
ต่อยกันชุลมุน ก่อนจะใช้มีดแทงเข้ารักแร้นายประวิน
จนล้มลงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็เดินกลับขึ้น

ผมคืนให้ข้างบนเขาไม่พอใจ เขาเลยไปดึงคอเสื้อลูกชายหนูมา เขาจะตี

ขอโทษแทนน้อง ค่ะ ทีนี้
ก็เลยผลักหน้าอกเข้าไปทีนี้มึงผลักหน้าอกกูทำไม
ผมก็บอกว่าให้พี่ถอยไปไม่ต้องทำอะไรกันเงินแค่ยี่สิบบาทผมใช้ได้
แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเขาไปเอามีดมา ทีนี้เขาก็จับโต๊ะ
เก้าอี้นั่งอะจะตีนายปวิน หนูก็ไปห้ามออก
หนูไปจับเขาออกทีนี้เขาวิ่งใส่กันเนี่ย
เงินแค่ยี่สิบบาทไม่สมควรแทงกันแบบนี้หรอก นายฉลองเขาไม่ขอให้ข้อมูลนะครับอ่า
ส่วนนายประวินคนเจ็บตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกแทงมารู้ก็ตอนเลือดไหลแล้วนะครับ
ยืนยันว่ายังไงก็ต้องเอาผิดกับนายฉลอง

คนที่นายประวินคนเจ็บเขาพยายามที่จะไปรับแทนเนี่ยนะ
ก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวฟังนะฮะ

เมาแล้วก็เลยมันพูดมันไม่เข้าหูเขาก็เลยมีเรื่องกัน
แฟนหนูค่ะแฟนหนูเป็นคนที่ว่าพูดเสียงดังแต่ไม่มีอะไร
ค่ะเขาก็คงคิดว่าแฟนหนูโวยวายอะไรประมาณนี้ค่ะ

เขาก็เลยคิดว่าพี่ปวีนจะเข้าไปทำร้าย
เขาก็เลยวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นห้องแล้วก็ไปเอามีดมา มาแทง
ที่จริงจะมาแทงแฟนหนูเองแต่ทีนี้แฟนหนูมันวิ่งเข้ามาในบ้านก่อนแล้ว
ก็เลยไปแทงพี่ปวินแทน อืม
เป็นมีดค่ะเขาบอกแต่แต่ทางคนก่อเหตุเขาบอกว่าเป็น กุญแจ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้กุญแจเนี่ยแทงแต่ความจริงมันไม่ใช่
เราเห็นเลย เห็นว่าเป็นมีดค่ะเป็นอาวุธ เป็นมีดปลายแหลมเล็กๆอะค่ะ
นี่เขาก็ยืนยันว่านายฉลองใช้มีด
แต่นายฉลองก็ยืนยันว่าใช้กุญแจแล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพบางพลีเบื้องต้นแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่านายฉลองก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ใช้มีดแทงนายประวินนะครับ
ใช้กุญแจแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับเพราะว่าต้องรอให้นายประวินอาการดีขึ้น
แล้วก็สอบปากคำก่อนนะครับแล้วก็ดูเรื่องของบาดแผลก่อน
เดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป ค่ะ